เอาละค่ะกลับมาช่วงคุณแม่ขอร้องค่ะ

วันนี้ต้องบอกว่าขอร้องเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนผู้หญิง

บอกเลยว่าทำชีวิตคู่พังมานับต่อนับแล้ว
อันนี้คุณผู้ชายต้องฟังแล้วก็ต้องตั้งใจฟังดีๆแล้วฟังอย่างละเอียดด้วย
อันดับสาม อันดับสาม สามข้อห้ามเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะ อืม
อันดับที่ สาม ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน

นี่แพท จอยเนี่ยเขาเก่งมากเลยนะ
เขาได้เลื่อนตำแหน่งนะดูสิเงินเดือนเขาก็ได้สูงขึ้นเนี่ย
เขามีเงินซื้อรถแล้วนะเพิ่งซื้อรถรุ่นนี้นะ

จอยเนี่ยเขาเก่งมากเลยนะเขามีความ เชี่ยวชาญ เรื่องกล้องเออ เออเอ

เราก็จะรู้สึกว่ามึงก็ไปแต่งงานกับจอยเลย

แต่บางทีด้วยไรทะแบบเป็นเพื่อนร่วมงานไงแม่

เป็นเพื่อนร่วมงานที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
มันก็เลยเหมือนแบบมีการเมาส์มอยอยู่ในกลุ่มเอาไม่

เป็นไอ้จิ๊บเป็นไอ้ แคท ใน ในเพื่อนมีเพื่อนชื่อทอยคนเดียว
เอาเป็นว่าต่อไปนี้เรื่องของไอ้จอยไม่ต้องมาพูดให้ฉันฟัง

อันดับที่สองก็คือ ไม่ชอบเลยอันนี้คือขอเลยอย่าทำ ค่ะ
โทรมาบ่อยๆไลน์มาหาบ่อยๆ

เพื่อนกันก็ไม่ได้เขาบอกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยที่ ผู้หญิง เห็นตรงกันว่า สามสิบสี่

เอาชื่อนี้โอ้ เอา ชื่อนี้ อะหนิง พัชจิน จอ

ตัวเขามีปัญหากับแฟนเขา

แล้วบางทีใช้วิธีการเอางานมาคุยมาค่อยๆซึมซึมกึบกึบกับกับสุดท้ายอะ อะ
มันเขาเรียกว่าค่อยๆซึมน้ำซึมบ่อทราย
เคยได้ยินคำนี้ป่ะ อะ สมมุติ ถ้ามาถึงโทรมาโทรมาจอย โทรมา
ฮัลโหลเออเอ้ยพรุ่งนี้อะมีเข้าออฟฟิศกี่โมงอะอะไรอย่างเงี้ย
อะวางไปเรารู้สึกไหมจอยโทรมา
มันใช่เรื่องเหรอที่จะต้องโทรมาถามว่าใครเข้าออฟฟิศกี่โมงไม่กี่โมงอะ
ไม่ก็คือจะได้ฝากงานที่โต๊ะไว้ โอ้ยแล้วมันไม่ไปฝากคนอื่น
เพื่อนร่วมงานคนอื่นก็มีตั้ง เยอะแยะ สนิทกับ เราที่สุด
นานๆทีมัน โอเค แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ไม่โอเค เพราะว่ามันเป็นนานๆทีไงเข้าใจป่ะ อ่า

อันดับหนึ่งค่ะคุณผู้ชม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ค่ะ
ผู้ชายไม่ควรจะไปไหนกับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนหรือภรรยาเมียเนี่ยแหละ
ต่อ สอง ภาพที่ออกคือ ภาพที่ออก

ไอ้จอยเนี่ยแหละ คือจอยเขาก็อยู่ออฟฟิศเดียวกับเรา

แล้วมันก็คือต้องกลับไปทางนี้เผอิญวันนั้นน่ะจะต้องแวะไปซื้อของ
แล้วจะบอกเอ้าไปทางนี้อะ ขอติดรถไปด้วย

ซึ่งแฟนเรา เป็นผู้ชายที่อาจจะไปบอกยังไง เออ

ต้องบอกคุณผู้ชายอย่างนี้ว่าบางทีเนี่ย
การที่ปฏิเสธคนอื่น แล้วกลับมาทะเลาะกับเมียหรือทะเลาะกับแฟนตัวเองเนี่ย

ถ้าสมมติทำลงไปก็ต้องมาทะเลาะกับเมีย

จอยก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามาก
แต่ถ้าสมมติ ทำ เขาเป็น เพื่อนร่วมงานไง

ก็ดีไงก็ไม่ต้องร่วมงานไงถ้ามี แล้วเราจะ ร่วมงานกับ

เผอิญว่านอกจากอีจอยมันมีอีจิ๊บอีจุ๋มอีจ๋อย

ถ้าเป็นมุมนี้เนี่ยผู้ชายเองเนี่ยนะ
ก็จะต้องคือเขาเรียกว่าโทรศัพท์

ให้ผู้หญิงเกิดความสบายใจในสิ่งที่ตนต้องทำ

มันอาจจะเกิดขึ้นตรงที่ว่าผู้ชายไม่พูด
พอผู้ชายไม่พูดไม่สื่อสาร
มันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เขารับรู้การกระทำอย่างเดียว

และ พอไม่สบายใจอะไรบ่อยๆปุ๊บเนี่ยอืม
จากเรื่องเล็กๆ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ขึ้นรถมา อะขึ้นรถมาติดรถไปด้วยติดรถไปด้วยขึ้นรถโทรเลย ติดรถไปด้วย เมียโทรมา
อะกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้ง ฮัลโหล
อ้าวเธออยู่ไหนเนี่ย กำลังกลับบ้าน

อะทอยขอติดรถมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะ ลงกลาง ทาง พูดอะพูด เองเลย

เออ นั่นแหละ พูดกับเขาไปสิ

ไม่ไม่วิธีนี้ ลงไปเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ ก้อย

อ้าวฮัลโหลจอยเป็น ไง สบาย ดีนะอะไรอย่างเงี้ยบางที ผู้ชายมันน่า
ชายมันหน้าบางทำอย่างนั้นมันเหมือนคนกลัวเมีย
มันเหมือนคนเหมือนเมียสติไม่ดีอะ ไม่แพทแพท

มันควรที่จะคุยแล้วสื่อสารกันเองแบบดีที่บ้านก่อน

ตัดปัญหาสรุปสรุปเลย
สิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อให้คุณสบายใจ อ่า
ตัวแฟนเองก็ควรที่จะพูดจาดีๆกับตัวสามี
หรือตัวแฟนเราว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราไม่โอเค
อย่างนี้ได้ไหมล่ะถ้าวันหลังอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่คิด
ไรก็ให้เราคุยกันหน่อยกันละกันอย่างเงี้ยแค่เนี้ย บางทีผู้หญิงวิดีโอคอลเลย กดติ้ง เฮ้ย ไอ้จอยมาด้วยจอยทักแฟน
นี่ดิ เออเดี๋ยว ไปส่ง เดี๋ยวไปเออเอ้ยฮัลโหลพี่ หนู ขออนุญาต
ส่งเดี๋ยวไปส่ง ไม่มีอะไรเลย เออหนูขอ

บายใจละ แต่ระหว่างทางไปแวะที่ไหนเรา สบายใจละ
ไม่คิดละ เออคุณผู้ชม
นี่เรากำลังพยายามหาทางออกให้คุณผู้ชมอยู่ นะ อะ

สิ่งที่จะสบายใจคือต้องเชื่อใจกันและกัน

เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราบอกตัวเองว่าเฮ้ย อ่า

ต้องพยายามเชื่อใจไม่ใช่หมายถึงฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายผู้ชายอะ
ก็จะต้องพยายามมี ทำให้ เราเห็นด้วยทำให้เราเห็น ด้วย
เอาเป็นว่าเราพักก่อนดีกว่าโอ๊ยเหนื่อย

แต่ครั้งต่อไปนะคะ ใครมีข้อมูลอะไร ค่ะ

เราจะมีหัวข้ออะไรเด็ดๆอีกจ้ะ ค่ะ